แล้วคือนอกจากกระทบพ่อค้าแม่ค้าแล้วมันจะกระทบพวกเรานี่แหละ

เพราะว่าพอเวลาของมันแพงขึ้นคนตัดสินใจไม่ซื้อก่อนไง
ไม่ซื้อประวิงเวลารอดูปั๊บนี่แหละฮะแม่ค้าโดนก่อน

อ่าทีนี้คนละครึ่งเฟส

เปล่าเมื่อวานเข้าไปดู เมื่อ วานเข้าไปดูเงินมันเข้าแล้วแต่เมื่อวานยังไม่ได้ใช้ กลัวแบบว่าวันแรกอะไรอย่างงี้ไง เป็นไง บ้าง เออ

แต่อย่าชะล่าใจนะต้องใช้ครั้งแรกในก่อนสิบสี่นะ
ใช่ไปดูบรรยากาศที่บุรีรำก่อนเลยค่ะ
ปรากฏว่าบรรยากาศไม่คึกคักนะคะคนละครึ่งเฟสห้า
ไม่เหมือนเฟสหนึ่งถึงเฟสสี่ค่ะ
คือพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าครั้งก่อนก่อนเนี่ยโอ๊ยวันแรกเนี่ยนะ
คนมาใช้จ่ายเนี่ยสักประมาณ สองถึงสามพัน คน ครับ

คือเป็นไปได้ไหม คือมันเป็นช่วงสิ้นเดือน
ตังค์ก็ยังมีอยู่ก็เก็บคนละครึ่งเดี๋ยว
ไว้ใช้ช่วงกลางเดือนไปปลายเดือนอะไรอย่างนี้

แล้วมันมีปัญหาอย่างหนึ่งด้วยพี่เบิร์ต
เห็นบอกว่าส่วนใหญ่ประชาชนยังยืนยันสิทธิ์ไม่ผ่าน

บางคนก็บอกว่าเก็บไว้ซื้อสิ่งของจำเป็น
เพราะว่ายอดเงินครั้งนี้มันเพียงเท่าไหร่เอง

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้นี่ภายในตลาดสดของเทศบาลเมืองบุรีรำเนี่ย
ร้านรวงต่างบรรยากาศไม่คึกคักเท่าที่ควรนะคะ

บางคนบางคนยังไม่ทราบว่าคนละครึ่งเฟสห้าใช้ได้แล้ว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งว่าจะคึกคักหรือเปล่า

ไปดูลงใต้ที่จังหวัดสงขลาค่ะสงขลาหัดใหญ่หน่อยนะคะ
มีร้านขายของชำผักสดอาหารประชาชนก็ออกมาเลือกซื้อของนะฮะ
คือทางร้านเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยนะแนะนำลูกค้าบอกว่า
โครงการคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยมันใช้ได้แล้วนะ

ประชาสัมพันธ์ให้รัฐบาลไปอีกนะฮะ
ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เฟสแรกบอกว่า
ในวันแรกเริ่มมีลูกค้ามาใช้บริการตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าจะเก็บไว้ซื้อของที่จำเป็น

สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะดอมไอ้เฟสห้าเนี่ย

ถามว่าเสียงตอบรับจากประชาชนเป็นไงบ้าง

คือหลายคนบอกว่าพอใจการช่วยเหลือของรัฐบาลนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่าเงินแปดร้อยถือว่าน้อยมาก

และขยายระยะเวลาโครงการออกไป
เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน

จากสงขลาไปที่ราชบุรีกันหน่อยนะคะเมืองโอ่ง

ร้านกาแฟเจ้าของร้านชื่อว่าคุณละพัดลัดดาศรีสม
เป็นเจ้าของร้านกาแฟสดกาลนานในอำเภอโพธาราม
ตัดสินใจเลยนะพี่เบิร์ดดอมขอไม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้า
หลังจากที่ก่อนนั้นหนึ่งถึงสี่เข้าร่วมนะคะเข้าร่วมทุกครั้งเลย
โดยเจ้าของร้านบอกว่าการลดวงเงินเหลือ แปดร้อย บาทต่อคนในครั้งนี้
ทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์วางแผนใช้เงินให้คุ้มค่ามากที่สุด
จะซื้อเฉพาะของที่จำเป็นมากกว่ากาแฟสด
ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยก็เลยตัดสินใจไม่ร่วมดีกว่า
แม้ว่าเฟสหนึ่งถึงเฟสสี่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีพอควร
แล้วก็มองว่าปัจจุบันราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น
เกือบทุกรายการรัฐบาลน่าจะนำเงินตรงนี้
ไปใช้แก้ปัญหาค่าครองชีพให้กับประชาชน
ให้ตรงจุดแล้วก็ทั่วถึงมากกว่าค่ะ
ภาครัฐน่าจะลองลองลองเปลี่ยนนโยบายดูใหม่

แต่ว่า คิดว่าน่าจะลองเปลี่ยนในในเรื่องของการสนับสนุนสาธารณูปโภคอื่นๆ
ให้กับประชาชนโดยทั่วไปด้วยจะดีกว่า
ถ้าอย่างคนละครึ่งบางคนได้แต่บางคนก็ไม่ได้

แต่ว่าถ้าอย่างการปรับลดค่าครองชีพ
หรือการปรับลดเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ

ไม่ว่าจะอาชีพไหนหรือหรือหรือ การใช้ชีวิตแบบไหนก็ตามเงี้ยค่ะ

เพราะว่ากาแฟบางทีเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย

พี่ละพัดลดาก็บอกว่าถ้าจะไปลดนะไปลดไอ้พวกค่าสาธารณูปโภคอย่างอื่นดีกว่า

เอาย้ำนะคะคุณผู้ชมคนที่มีสิทธิ์
แล้วก็ยืนยันสิทธิ์แล้วต้องเริ่มใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วัน
หลังจากที่กดรับสิทธิ์นะคะถ้าเกิดพ้นแล้วแปลว่า ครับ
โดนตัดสิทธิ์เลย โดนตัดสิทธิ์ เลย แล้ว ก็ใช้ได้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับครับ ค่ะ
ส่วนเรื่องก๊าซหุงต้มหลังจากเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาแล้ว
บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมคุณผู้ชมฮะ
บรรดาพ่อค้าแม่ขายนี่แหละที่เขา
ต้นทุนมันแพงขึ้นแต่เขาก็จะมีวิธีต่างนานานะ
เบิร์ดพี่ปุ้ยว่าเขาไม่อยากจะขึ้นราคา
เขาก็จะหาทางเลี่ยงลดต้นทุนบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปดูที่สิงห์บุรีก่อนครับ
ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าตลาดชันสูตรอำเภอบางรจันทร์
ร้านนี้ชื่อร้านตายุ่งขายอาหารตามสั่งมาเป็นสิบปีแล้ว
พี่ผู้ชายคนนี้ครับเป็นเจ้าของร้านเขาบอก
ต้องใช้ก๊าซหุงต้มถัง สิบห้า กิโลกรัมเนี่ยวันละถัง
แต่พอราคาปรับขึ้นมาแบบนี้เขาทำยังไง
ทำใจฮะทำได้อย่างเดียวทำใจฮะ
แล้วถามหน่อยเออพี่พี่จะขึ้นราคาอาหารไหมเนี่ย
พี่เขาบอกเดี๋ยวขอรอดูสถานการณ์ก่อนก็แล้วกัน

พี่เขาเนี่ยบอกว่าเขาเห็นใจลูกค้านะนี่
พี่คนนี้แมสเขียวเนี่ยบอกเห็นใจลูกค้าเลย
ก็เลยยังไม่ปรับขึ้นราคาดีกว่า
ส่วนแม่ค้ากล้วยทอดนี่ถามหลายร้านเลยฮะ
แม่ค้ากล้วยทอดก็บอกว่าตอนนี้เขาหันมาใช้เตาฟืนแทนละ
ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง

เป็นร้านแป้งผัดเจ๊คิมเป็นสูตรโบราณด้วยนะ

เปิดขายมากว่า หกสิบ ปีแล้วคุณผู้ชมร้านแป้งผัดเจ๊คิมแห่งนี้

พี่เทิดศักดิ์คนนี้ฮะเจ้าของร้านบอกว่า
ปกติพี่เนี่ยใช้ก๊าซหุงต้ม สามถึงสี่ ถังต่อสัปดาห์
ปีนี้ราคาก๊าซหุงต้มมันทยอยทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆละ

ไอ้พวกวัตถุดิบอื่นก็ใช่ว่าราคาคงเดิมมันก็ขึ้นเหมือนกัน
ทางร้านพี่เขาเองต้นทุนก็เลยเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะตอนนี้

ยังไงแล้วจะไปอยู่ยังไงต้นทุนก็เพิ่มขึ้นสี่สิบเปอร์เซ็นต์
พี่เทิดศักดิ์เขามีเทคนิคเทคนิคในการขายแบบใหม่คือ

ครับไอ้ราคาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นแต่เขาเพิ่มปริมาณให้ด้วย
ก็เพิ่มปริมาณไปลูกค้าซื้อไปได้เยอะขึ้น
ต่อให้ขายราคาแพงขึ้นลูกค้าก็ยังทำใจรับได้ฮะ
ท้องนานขึ้น เออก็อิ่มท้องนานขึ้น
แบบที่พี่ปุ้ยบอกเลยแป้งผัดสูตรโบราณของพี่เทิดศักด
ราคาเริ่มต้น สามสิบ บาท ถ้าพิเศษก็ สามสิบห้า บาท
น่ากินนะแป้งถ้าเป็นแป้งผัดใส่ไข่ใส่กากหมู
อันนี้สี่สิบบาทถ้าพิเศษก็สี่สิบห้าบาทครับ
ไปดูเมนูอีกหนึ่งเมนูครับที่กระทบเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานครับ อ่า
ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเจ้าของร้านเขาเอาเตาถ่านมาใช้เลยนะ
เอาเตาถ่านมาใช้สำหรับบางเมนูครับที่ไม่ต้องใช้ไฟแรง ครับ
อย่างเมนูต้มเลือดหมูเนี่ยแกต้มซุปรอไว้เลย
ต้มซุปรอไว้เลยพอมีลูกค้ามาสั่งเมนูนี้ปุ๊บ
ก็จะเอาพวกเครื่องเอาอะไรอะเครื่องในบ้างหมูสับบ้าง
ไปลงต้มในหม้อใบเล็กครับ แล้วก็ใช้เตาถ่านเนี่ยอืม
ช่วยอุ่นน้ำซุปอีกที อ๋ออันนี้ดี ดีนะดีนะ
หรือว่าเช้านี้ปุ้ยเราจะไปกินตีนกันข้างหลังนี้
ตีนไก่ไง อ๋อพี่พูดพูดให้จบสิ
เอ้ามันก็พูดแบบพี่แบบน้องอะ ก็เราก็คุย เออเนี่ยร้านมาป้า กินตีน
จะให้ตีนน้องแต่เช้าเลย อยากกินตีนไก่
ฟังพี่สมรหน่อยเจ้าของร้านบอกแกเลือกใช้วิธีนี้
เพื่อลดต้นทุนนี่ฮะเตาฟืนแบบนี้
หลังก๊าซหุงต้มเนี่ยมันขึ้นราคา
ปกติก๊าซหุงต้มหนึ่งถังเนี่ยราคาห้าร้อยสิบห้าบาท
อันนี้เป็นราคารวมค่าขนส่งนะก็ จะใช้ได้ สามสี่ วันอืม
แต่ถ้ามาใช้ถ่านไม้หนึ่งกระสอบมันราคาแค่ร้อยสามสิบบาท
ใช้ได้นานตั้งห้าวันพี่สมรบอกเออ
แบบนี้มันก็ลดต้นทุนได้เยอะทีเดียวฮะ
ก็เรานำเสนอหลากหลายวิธีนะคุณผู้ชมฮะ ลองดูว่าเนี่ย
วิธีเขาทำแบบนี้คือแบ่งหม้ออ่า
หม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ใช้เตาฟืนไป
เอาถ่านไปจะได้ค่อยอุ่นประหยัดก๊าซไปนะครับ